คุณผู้ชมอยู่ที่เกาะสมุยนะคะคือวันจันทร์ช่วงค่ำค่ะเรานำเสนอข่าวบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
ลอยคอรอคอยความช่วยเหลือในสภาพที่อิดโรยค่ะ นี่ค่ะเป็นวินาทีชีวิตนะคะ ครับ
ตอนแรกที่คนบนเรือเห็นคิดว่าเป็นลูกมะพร้าว
พอเข้าไปใกล้เอ้าปรากฏว่าเป็นคน
สภาพตอนที่เจอตอนนั้นคือค่อนข้างอ่อนแรงแล้วค่ะ
ว่าจะสามารถช่วยได้ไหมสุดท้ายช่วยได้นะคะ

ใช่ค่ะนี่เป็นคลิปนาทีชีวิตนะคะช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ลอยคอรอคอยความช่วยเหลืออยู่กลางทะเลนะคะ
แล้วไปเจอช่วยเหลือมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
คลิปนี้เนี่ยผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
สมหมายนเรสวนฟาร์มบันทึกแล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
ขณะที่เรือเนี่ยแล่นออกจากท่าเทียบเรืออำเภอดอนศักดิ์
ไปยังอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี

เมื่อเรือแล่นไปถึงบริเวณใกล้กับแหลนโจรคล่ำ
ห่างจากฝั่งท่าเทียบเรือหน้าทอนอำเภอกเกาะสมุยไปสักประมาณ สองจุดห้า ไมล์ทะเล
คนถือท้ายเรือชื่อว่านายดำรงศักดิ์
สังเกตเห็นวัตถุอะไรบางอย่างลอยอยู่กลางทะเล
คล้ายกับลูกมะพร้าวน่าจะเห็นส่วนหัวนะคะครับ
แล่นเรือเข้าไปใกล้ก็พบว่าเอ้าเป็นคนนี่
คนรอคอยความช่วยเหลือนะคะ
ตัดสินใจแจ้งนายท้ายเรือก็คือนายทงชัย
ให้รีบโยนห่วงชูชีพช่วยเหลือ
แต่สังเกตเห็นค่ะว่าชายคนดังกล่าวในสภาพอิดโรยและอ่อนแรงอย่างมาก
นายทงชัยตัดสินใจค่ะ
สวมเสื้อชูชีพกระโดดลงไปให้การช่วยเหลือนะคะ
นำตัวขึ้นมาบนเรือได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สำเร็จ
ท่ามกลางสายตาผู้โดยสารบนเรือหลายสิบชีวิต

ก็ต้องมีการแจ้งไปยังโรงพยาบาลเกาะสมุยนะคะ
บอกว่าให้เตรียมรับตัวชายคนดังกล่าวไปส่งต่อที่โรงพยาบาล
เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพอิดโรยเนี่ยค่ะจังหวะที่เอาขึ้นเรือมานะคะ
เบื้องต้นทราบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชายคนนี้ชื่อว่านายวรเมฆอายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดสงขลา
แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่กระโดดจากสะพานท่าเทียบเรือ
ราชาเฟอรี่เกาะสมุยช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยเจ้าหน้าที่ตอนนั้นพยายามที่จะออกค้นหาตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุเลยนะ

ส่วนสาเหตุของการกระโดดท่าเทียบเรือครั้งนี้
ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
โดยเดี๋ยวต้องรอให้นายวรเมฆเนี่ย
ต้องรักษาอาการให้ดีก่อนและต้องมีการสอบปากคำกันต่อไป
ว่าสาเหตุอะไรถึงต้องมีการกระโดดสะพานท่าเทียบเรือค่ะ